ถูกต้องค่ะเพราะว่ามีสาวต่างชาติหน้าตาดีคนนึง

อันนี้ดีค่ะดีก็ดีค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาไปเจอไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า
เพราะว่าเธอเนี่ยนะไปเปิดตู้สื่อสารตู้ที่มันเก็บเป็นตู้บังคับสายสื่อสารคุณผู้ชม
อยู่ที่แยกอโศกมนตรีกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลยตู้นี้สภาพมันก็ซุดสมหน่อย
ที่สำคัญคือมันเปิดได้เปิดได้แล้วไปเจออะไรคุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ
โอ้โหคนลุกอะค่ะฝรั่งอึ้งคือคนที่นำไปเนี่ยสาวสวยคนนี้อันนี้ดี
แต่พาไปเปิดดูสิ่งที่ไม่ดี โอ้กองทัพหนูค่ะคุณผู้ชมมันอาศัยตู้สายสื่อสารเนี่ย

อยู่กันหลายตัวอยู่กันเป็นครอบครัวเลย
เหมือนเป็นรังอะค่ะ เออคือสภาพตู้นี้ก็เก่าซุดโทรมเห็นไหมคะ
สายฟงสายไฟอะไรข้างในเนี่ยมันพันยุ่งเหยิงรุ่งริ่งกันไปหมดเลย ครับ
ส่วนสภาพด้านนอกเนี่ยก็เก่าด้วยแล้วก็มีรอยพ่นสเปรย์อะไรเลอะเทอะไปหมด
จะมีกองขยะวางทิ้งอยู่อะค่ะคือมันก็เป็นจุดที่อยู่กลางเมืองเลยนะคะ
มากมายทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติด้วยชาวต่างชาติเขาคงแปลกใจ
เขาก็เลยแบบเออพาไปดูทีนี้คลิปนี้มันไม่ได้ดูคนเดียว
พอเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยทั้งทวิตเตอร์เอ่ย
เฟซบุ๊กเลยโอ้โหทวิตกันกระหน่ำแชร์กันกระหน่ำ
ชาวเน็ตมาวิพากษ์วิจารณ์กันไปในทิศทางเดียวกัน ครับ
เขาบอกว่ารู้สึกอับอายชาวต่างชาตินะเพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยอาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
ก็เลยเรียกร้องผ่านโซเชียลนี่แหละอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขโดยเร่งด่วน
เอาแน่นอนคุณผู้ชมพลังโซเชียลเห็นผลทันตา ไม่ทันข้ามวัน ช่วงเช้าสภาพเป็นแบบนี้ ครับ เออยังไง
ช่วงบ่ายเหมือนดีดนิ้วค่ะ ปิ้งเลยค่ะ โอ้เปลี่ยนให้แล้ว ใหม่ด้วยเหรอ
นายสุชัยสกุลรุ่งเรืองชัยผอสำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพนี่นะคะบอก
ว่าตู้นี้เป็นของทีโอทีช่วงที่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ตรงนี้
ก็เคยขอให้รื้อแล้วนะคะเพราะว่าโอ้โหมีทั้งขยงขยะอะไรเต็มไปหมด
ตอนนี้ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจลงไปพื้นลงไปพื้นที่
กำจัดหนูกำจัดกองขยะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สำรวจตู้สายสื่อสารในจุดอื่นด้วยนะคะ
เพื่อไม่ให้เสียภาพลักษณ์นะคะ

คือไปเจอสิ่งที่ไม่ดีสุดท้ายได้สิ่งที่ดีกลับมา
เป็นเรื่องดีนะ เอาล่ะ แก้ไขอย่างรวดเร็วเลย